รู้ว่ากลับมาคราวนี้พี่สองจะแต่งตัวยังไงนะ
บอกว่าเตรียมกลับมาสร้างสรรค์ผลงานเพลงเอาใจขาร็อกกันแล้วค่ะ

ล่าสุดวงร็อกมากฝีมือก็กลับมาพร้อมกับซิงเกิลใหม่นะ

อันนี้ฤดูฝนอีกสักพักหนึ่งมีเทพสามฤดู
เพื่อเอาใจแฟนเพลงไปสดร้อนนะคะ

สมาชิกทั้งสี่คนในวงก็มากันแบบครบทีมค่ะ
นำทีมมาโดยพี่ต้าอิทธิพงศ์นะฮะ
จักรพงศ์บิ๊กขจัดภัยแล้วก็พี่โจอี้เศรษฐพรค่ะ

ทุ่มทุนร่วมแสดงเองท่ามกลางสายฝน
ที่ทีมงานจำลองมาเพื่อความสมจริงนั่นเอง
ขอเล่าเรื่องราวผ่านเพลงนี้แบบสดร้อนค่ะ
โดยพวกเขาบอกว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะ
ตั้งใจทำมากทำมาเป็นภาคต่อนะ
จากเพลงฤดูร้อนคุณทายถูกนะ
เพลงดังที่แฟนรู้จักกันเป็นอย่างดี
เชื่อว่าแค่ได้ยินนะแฟนเพลงก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่า
เนื่องจากว่าใส่ความเป็นตัวตนลงไปแบบเต็มที่เลยทีเดียวค่ะ
เพลงชื่อว่าฤดูฝนฮะเป็นซิงเกิลที่จะเป็นบอกเรื่องราว
เกี่ยวกับภาคต่อของเพลงฤดูร้อน
ความพิเศษของเพลงนี้ เราเป็นการเทิดทูนเพลงเก่า
แล้วก็เราทำตั้งแต่วิธีการก็แปลกแล้วในการสร้างเพลงขึ้นมาคือ
เราใช้ pattern ของเพลงฤดูร้อนเลย มาทำเป็นภาคต่อ
ไม่ใช่ทำแค่ภาคต่อเรื่องราวคือ เอาแพทเทิร์นมาเลยคอร์ดเดียวกัน
เรียกว่าถ้าเล่นฤดูร้อนได้ก็เล่นเพลงฤดูฝนได้
ความพิเศษของอัลบั้มนี้คือมีเพลงเยอะมาก
แฟนเพลงบ่นบอกว่าเมื่อไหร่จะออกอัลบั้ม เราก็คราวนี้ออกมาเต็มที่เลย
ทั้งหมด สาม ซีดี มีทั้งหมด ห้าสิบสอง เพลง เราจำลองเป็นเหมือนแผ่นเสียงครับ
เพลงฤดูฝนครับเป็นภาคต่อของเพลงฤดูร้อนนะครับ
เป็นสิบปีต่อจากฤดูร้อนตัวละครยังเหมือนเดิม
ดูสิว่าเขาจะทำอะไรขึ้นมานะครับ

ก็เต็มที่เลยนะคะเอาให้จุใจค่ะ

แต่ว่าจะมีการเปิดตัววันที่เก้ากันยายนด้วย